ข่าวร้อนแรงในวงการบันเทิงวันนี้เนี่ยเห็นจะเป็นข่าวคดีค้ายาเสพติดและฟอกเงินของอดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ คุณปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงนะคะ
ซึ่งเธอออกมายอมรับแล้วว่าเธอค้ายาและฟอกเงินจริงค่ะ
วันนี้นะคะปุ๊กกี้ได้ถูกนำตัวจากทันทะสถานหญิงไปขึ้นสารอาญารัชดา
เพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานคดีที่อายการยื่นฟ้องปุ๊กกี้และสามีชายชาวไต้หวันและพวกรวมห้าคน
สมคบค้ายาไอซ์ยาบ้ายาเคและฟอกเงิน
ซึ่งทันทีที่ปุ๊กกี้เดินลงมาจากรถนะคะผู้สื่อข่าวก็สังเกตได้ว่าอดีตดารามีสีหน้าสีตาที่สดใสขึ้นและดูสมบูรณ์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
หลังจากที่สารอ่านและอธิบายคำฟ้องแล้วปรากฏว่าปุ๊กกี้สามีรวมถึงชายชาวไต้หวันให้การรับสารภาพ
ส่วนนายกันทรและนางสาวทารินีจำเลยที่สี่และห้าให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
เรามาดูข้อหาทั้งหมดที่โดนฟ้องและสุดท้ายปุ๊กกี้ยอมรับสารภาพกันเลยนะคะ
ซึ่งมีทั้งหมด หก ข้อหาด้วยกันนะคะ ที่อัยการสั่งฟ้องปุ๊กกี้สามีและปุ๊กกี้และคู่สามีชาวไต้หวันเนาะก็รับสารภาพในวันนี้นะคะ
มีดังต่อไปนี้หกข้อตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ก็คือข้อหนึ่งนะคะสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงิน
ข้อสามร่วมกันฟอกเงินค่ะ
ข้อสี่ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ข้อห้าร่วมกันมียาเคตามีนไว้ในครอบครองและขายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
และสุดท้ายข้อหาที่หกก็คือเสพเมดแอมเฟตามีนโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่คือทั้งหมดที่ได้รับ อายการสั่งฟ้องหกข้อหาด้วยกันที่คุณปุ๊กกี้รับสารภาพในวันนี้
ซึ่งครั้งก่อนเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ
แต่วันนี้ยอมรับสารภาพแล้วทั้งหมดหกข้อหาด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
เห็นได้เลยว่ายาเสพติดไม่เคยให้อะไรกับใครมีแต่ให้โทษทั้งนั้น
ใช่แล้วนะคะก็เป็นตัวอย่างนะของคนในวงการบันเทิงที่เข้าไปผัวพันกับยาเสพติดนะคะ